เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ไม่ได้ตกเรือที่ท้ายเรือมันจะมีอะไรมากกว่าอุบัติเหตุนะ
ไม่ใช่แค่เรื่องของอุบัติเหตุทั่วไปเนี่ยนะครับ
ทนายเดชาบอกว่าสิ่งที่คุณอัจฉริยะพูดเนี่ย
เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยอยู่บนเรือนะ
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่บนเรือเลย
เดี๋ยวลองฟังทนายเดชานะครับ
นายอาชญะเนี่ยอ้างว่าเป็นประธานชมรมอะไรนะ
มีตัวคนเดียวแล้วก็เมียสองคนเอง

วันๆก็มโนไปเรื่อยๆ

คดีความหมินประมาทก็เยอะแยะ นะ
เป็นคนที่ชอบใส่ร้ายผู้อื่น

คือที่ทำไปก็อยากดังอยากได้แสง
ทุกวันนี้ก็ไม่มีช่องทางจะออกครับสื่อเสอก็ไม่มีใครไปสัมภาษณ์
นั่งเหี่ยวอยู่อย่างนั้นอะอืม

คดีความน้องแตงโมเสียหายเนี่ย

มาวิพากษ์วิจารณ์นะ

นายอัจฉริยะจะไปรู้เรื่องสำนวนคดีได้ไง

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งผู้การสืบ
ไม่มีใครที่อยากจะคุยกับนายอาชญะพอเห็นก็เหมือนเห็น
หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนเรื่องการส่งสำนวนฟ้องไปยัง

เมื่ออายการนนทบุรีรับสำนวนก็จะมีเวลาประมาณหนึ่งเดือน
ในการนัดผู้ต้องหาไปฟ้องศาลที่จังหวัดนนทบุรี
จากนั้นก็จะมีเรื่องของการนัดพร้อมอีกไม่เกินหนึ่งเดือน

คดีน่าจะขึ้นสู่ศาล๑๐๐
ทุกคนบนเรือห้าคนจะถูกดำเนินคดีอย่างถ้วนหน้า